ที่เป็นสายใช้บริการรถไฟด่วนพิเศษ สี่ เส้นทาง
ถ้าก่อนอันนี้เคยบ่นว่าโอ้โหนั่งแล้วหิวเหลือเกินท้องร้องจ๊อก
หลังจากนี้เขาจะมีตู้เสบียงบริการแล้วนะคุณผู้ชม

ส่วนใครเป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee อะ
ช้อปปี้หลังจากนี้คุณผู้ชมจะไม่สามารถชำระค่าบริการ
ชำระค่าสินค้าผ่านแอปพลิเคชันที่ผูกกับบัญชีธนาคารได้แล้ว
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้

เมื่อแอป Shopee ส่งข้อความแจ้งเตือนผู้ใช้แอป
เปลี่ยนแปลงช่องทางการชำระเงิน
โดยเขาปิดช่องการชำระผ่านบัญชีธนาคารเป็นการถาวรเลยตั้งแต่วันนี้ หก ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ
ก็คาดว่าเหตุผลของการปิดชำระเงินผ่านบัญชีธนาคาร
อาจจะเกี่ยวกับกรณีที่มีลูกค้าเนี่ย
เงินหายไปจากบัญชีที่ผูกกับธนาคารไว้
และเกิดความผิดพลาดโดนตัดจ่ายอัตโนมัติเป็นจำนวนเงินหลายหมื่นบาท
โดยไม่ทราบสาเหตุนั่นเองครับ
ดังนั้นใครนะที่ใช้ผ่าน Shopee แล้วผูกบัญชีธนาคารไว้
ก็ต้องเปลี่ยนช่องทางในการจ่ายด้วยความปลอดภัยนะครับ

ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสได้ใช้เบอร์ ศูนย์
โทรหาลูกค้าเพื่อจะถามเลขบัญชีและเลขบัตรประชาชน
เพื่อโอนเงินกระตุ้นเศรษฐกิจให้ สองพัน บาท
เรื่องนี้ทอศต้องออกมาชี้แจงอย่างรวดเร็วครับว่า
หมายเลขที่แอบอ้างไม่ใช่หมายเลขของธนาคารหรือเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ขอให้ประชาชนอย่าได้หลงเชื่อข้อมูลเท็จนี้
รวมทั้งอย่าส่งต่อไม่แชร์ต่อ
พร้อมกับแนะนำว่าถ้ามีข้อสงสัยใด
ให้สอบถามทางธนาคารต้นเรื่องก่อนทุกครั้ง
เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองครับ
ซึ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทอศเนี่ยคุณผู้ชมกดเบอร์

ตอนนี้รถด่วนพิเศษ สี่ เส้นทาง หนึ่งร้อยสิบห้า คัน
พร้อมแล้วที่จะให้บริการตู้เสบียงขายอาหารและเครื่องดื่ม

เพราะได้บริษัทเอกชนที่ได้สิทธิ์เข้าบริการอาหารและเครื่องดื่มแล้ว
โดยขบวนรถด่วนพิเศษที่จะให้บริการตู้เสบียงใหม่

คือสายเหนือกรุงเทพเชียงใหม่

สายตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพอุบลราชธานี
และสายกรุงเทพหนองคาย เครื่องดื่มที่ให้บริการก็มีทั้งเครื่องดื่มร้อนและเครื่องดื่มเย็นครับ
ส่วนอาหารเนี่ยเป็นแบบบรรจุกล่องสุญญากาศและยังมีสินค้าโอท็อปบริการบนขบวนด้วย
โดยราคาค่าอาหารก็เป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานราคาอาหารและเครื่องดื่มครับ